ไปต่อที่อ่างทองครับมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการไปขุดพบวัตถุโบราณในที่นาที่หนึ่ง
จริงเจ้าของเขาเตรียมทำเป็นแหล่งเรียนรู้แต่มีชาวบ้านแอบหยิบเหล่านี้กลับไปที่บ้าน
ถ้วยโถโอชามสุดท้ายวิ่งแจ้นกลับมาคืนเพราะเขาบอกว่าผีตามไปบีบคอ

เอามาคืนเดี๋ยวนี้นะอะไรแบบ นี้คือเป็นของของเขาอะโอ้โ ฮ
เป็นความเชื่อมเรื่องของวิญญาณเฝ้าสมบัติอะไรประมาณนั้นแหละ

เออเห็นไหมมีหายมีอะไรก็ตามทีนะฮะ
เป็นวัตถุโบราณจำนวนมากเลยครับ
ภาชนะดินเผาเครื่องมือหินเครื่องประดับจากหินขวานสำริด
มีโครงกระดูกมนุษย์มีฟอสซิลสัตว์ด้วยนะฮะ
พบที่บริเวณกลางทุ่งนาตะบนศรีบัวทองอำเภอแสวงหาที่อ่างทอง

เจ้าของที่นาชื่อว่านายสมเกียจบริบูรณ์อายุห้าสิบสี่ปี
ก็นำวัตถุโบราณเหล่านี้มาเก็บไว้ที่บ้านนะ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไปนะฮะ

วัตถุโบราณทั้งหมดเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีอาถรรพ์ของเขามาแหละ
เพราะมีชาวบ้านหลายคนนะมาดูปุ๊บแอบหยิบกลับไปที่บ้าน
พอไปเห็นกลางทุ่งนาก็หยิบกลับไป
บางคนก็เอาไปบ้านโดยที่ไม่มีการขออนุญาต
ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งรีบเอากลับมาคืน
วิ่งแจ้นเอามาคืนทุกคนทุกคนเลย

บางคนผีตามไปบีบคอเขานอนไม่ได้
เอาของมาคืนเลย
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่เห็น เพราะว่าใครมาขุดไปอะไรไปอย่างเงี้ย ผมก็กลัว แบบเขาไม่ได้ให้ไม่ได้ขออนุญาตเขาอะไรเงี้ย มีคนเขาไปตามก็ให้มาคืนหมด หลายเจ้า ทีนี้ผมก็ฝากบอกไว้ด้วยว่า
ของคนนี้เราก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คุณสมเกียจก็ยังบอกนะฮะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย
เอาอย่างนี้ละกันคือมีชาวบ้านเขาไปไหว้ขอโชคลาภจากจากวัตถุโบราณเหล่านี้
แล้วก็ได้ไปสมใจหลายคน ดังนั้นอย่าเอากลับไปอยากได้อะไรก็มาขอเอา นะ
อย่างวันนี้ก็มีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคลาภเหมือนกันเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหม
ก็มีการขออนุญาตเจ้าของที่เจ้าของบ้านขึ้นไปจุดทูปกราบไหว้เนี่ย
คุณป้าคนนี้แล้วก็ส่องหาเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชค
คุณป้าเองก็ไม่ได้บอกว่าเห็นอะไรกลับไปนะฮะ ขณะที่ทางเจ้าที่ของกรมศิลปากรพร้อมกับฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบวัตถุโบราณพร้อมกับเปิดเผยด้วยว่า
พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยน่าจะเป็นแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์อายุราว สามพัน ปี
ซึ่งทางจังหวัดก็เตรียมจะศึกษาค้นคว้าความจริงต่อไปเพื่อทำเป็นแหล่งสืบค้นโบราณคดีและแหล่งท่องเที่ยวต่อไป
ดูมันเยอะมากๆเลยนะ เออนะครับเยอะจริงๆค่ะ